อยุธยาไม่สิ้นคนดีจริงๆคุณผู้ชมฮะถึง แม้ว่าดีเซลเนี่ยตอนนี้จะขยับเพดานแล้วนะ ไปเป็นสามสิบห้าบาทต่อลิตรฮะ ครับ
ล่าสุดก็คืออยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรละ ปรากฏว่ามีเจ้าของกิจการเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาบอกว่าเฮ้ยต่อให้ราคาน้ำมันมาแพงค่าบริการค่าสินค้าต่างมันสูงขึ้นเนี่ย
แต่เขาจะคงราคาค่าบริการไว้เหมือนเดิมครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของคนแถวนั้นนะนี่ครับ
ท่าเรือวัดขุนพรมตำบลสำเภาล่มที่อายุทยา
เป็นจุดให้บริการเรือข้ามฟากข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างตำบลสำเภาล่มกับเกาะเมือง
ผู้ประกอบการเขาชื่อพี่สุวรรณพี่สุวรรณในอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะเขาก็ประกอบการเรือข้ามฟากมาตั้งแต่ปีโอ้โหสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอะ ปีนี้เข้าปีที่สามสิบแปดแล้วคุณผู้ชม ซึ่งพอราคาน้ำมันดีเซลมันปรับ ค่ะ
ขึ้นแบบนี้ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นนะสิแล้วเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะ
เขาบอกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย โอ้เรือแบบนี้ใช้แก๊สไม่ได้ใช่ไหม เออใช่ฮะ
แต่เขาบอกเฮ้ยพี่ยังไหวอยู่นะพี่ยังแบกรับภาระไหวอยู่
พี่น่ารักจังเลย เออแล้วก็หวังจะช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็เป็นลูกค้าประจำด้วย
ใช้กันมาตั้งแต่เด็กครับใช้บริการมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กนักเรียนเลย
ปัจจุบันเรียนจบแล้วทำงานแล้วก็ยังใช้บริการพี่เขาอยู่
แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยพี่เขาเล่าให้ฟังว่าจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่แล้ว
ก็ช่วยลดระยะทางไปได้ส่วนหนึ่งแต่บางคนยังผูกพันกับพี่เขาอยู่ฮะ
ก็ยังตามมาใช้บริการเรือข้ามฝากของพี่เขาเพราะมันประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ดีกว่าไปเดินทางอ้อมแล้วก็ใช้รถยนต์ส่วนตัว
พอพี่สุวรรณเห็นดังนั้นเฮ้ยโอ้นี่ก็ลูกค้าเนี่ยยังใช้บริการอยู่แบบนี้
เขาก็มีกำลังจิตกำลังใจอยากจะประกอบกิจการเรือข้ามฟากต่อ
เขาก็เลยบอกอยากช่วยชาวบ้านเหมือนกัน ตรึงราคาเลยครับ ค่ะ
ค่าบริการเนี่ยเอาไปเลยเหมือนเดิมไม่ขึ้นด้วย
ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์พร้อมคนขับเนี่ยเขาคิดสิบบาท
ถ้าเป็นคนขี่จักรยานมาพร้อมกับคนขี่คิดห้าบาทเอง
ผู้โดยสารหรือคนซ้อนท้ายก็ตกคนละห้าบาท